อ่านะฮะไหนคุณไป
กำลังดูอยู่ดิฉันก็ใช้สมาธิอยู่ว่า

เนี่ยปีนเข้าไปแบบนี้ค่ะคุณผู้ชม
เป็นแบบแจกันทรงสูงนะ ใช่ทีนี้คุณชันชัยที่เป็นเจ้าของเนี่ยนะคะ
เขาอยู่บอกบ้านเลขที่ก่อนได้ไหมเขาอยู่บ้านเลขที่หนึ่งสามเจ็ดทับหนึ่งที่หมู่สิบเอ็ด
บ้านท่าหลวงที่พิมายโคราชเนี่ยนะคะไปไล่ดูภาพจากกล้องวงจรปิดที่มันติดอยู่หน้าบ้าน
เห็นว่าเอ๊ะแม่แมวตัวเนี่ยขาวๆดำๆตัวเนี้ยมันเดินวนไปวนมาจนแจกันขนาดใหญ่เนี่ยค่ะ
เสร็จแล้วปุ๊บตอนกลางดึกเนี่ยนะมันก็วนอยู่อย่างเงี้ยแล้วก็กระโดดขึ้นไป
ยืนบริเวณปากมันอะปากตรงปากขอบจากกันนะคะแล้วก็มุดลงไปข้างใน
ทีนี้ไม่รู้ไงว่าเอ๊ะนี่แมวของใครผมก็ไม่ได้เลี้ยงแมว
ก็สงสัยว่าแมวมันกระโดดไปทำไงโดดมันไปทำไมไปนอนหรือเปล่า
พอตอนเช้าไปดูอ๋อมันคลอดลูกไว้ในกระถางในใจกันนี้
ทีนี้ คุณชาญชัยเขาก็เลยสังเกตพฤติกรรมแมว
แล้วก็ถ่ายคลิปเพราะว่าตอนเช้าตอนบ่ายเนี่ย

ไปหาอะไรกินหลังจากนั้นก็กระโดดมุดเข้าไป
ในใจกันเพื่อให้นมลูก
ทำแบบนี้วนอยู่แบบนี้ค่ะ

เวลาที่แมวมาคลอดลูกบางทีมันก็จะไปแอบตามซอก
ตามหลืบตามรังอะไรแบบนี้แต่

แต่ทีนี้คนจะไปช่วยแต่มันช่วยไม่ได้